หนึ่งเรื่องเรื่องของขนมเหมือนเดิมเลย
แต่ว่าเป็นขนมที่แบบว่าขึ้นชื่อหน่อย

ใครที่เคยทานน่าจะชอบคุณน่าจะเป็นแฟนพันธ์แท้กระยาศาสตร์นะ

คือมันไม่แปลงฟันเลยหรือไงหมักหมมอยู่ในร่องฟันเนี่ยฮะ

เอาล่ะแต่ว่าที่เขาขายอยู่เนี่ยน่าทาน

ทำใหม่สดเลยนะจ๊ะ
ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เขาพากันไปอุดหนุนขนมกระยาศาสตร์
ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกระยาศาสตร์สามอ่าวจังหวัดประจวบคิริขันธ์ครับ

เขาบอกว่ากระยาศาสตร์หน้าตาน่ารับประทานที่เห็น
ถูกปรับปรุงสูตรให้มีกลิ่นหอมสดใหม่รสชาติอร่อยเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
ที่สำคัญเวลารับประทานอันนี้จุดเด่นเลย
ไม่เหนียวติดมือแต่เหนียวติดฟันครับ
ไม่ติดฟันไม่ติดมือจะติดฟันได้ไงคุณ อร่อย
อร่อยสำหรับสูตรการทำกระยาศาสตร์นี้นะครับ
ถูกปรับปรุงมาจากกระยาศาสตร์แม่ทวิน
โดยมีนายธารณัฐแรงกสิกรอายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกระยาศาสตร์
อ่าวและทางกลุ่มก็ได้ช่วยกันนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวและสับปะรดอบแห้ง

ทำให้มีรสชาติหวานมันเป็นเอกลักษณ์นะครับ
ต้องมีความแบบเปรี้ยวนิดนึง

โดยวางจำหน่ายตามตลาดนัดชุมชน
บนถนนคนเดินริมอ่าวประจวบ
ข้างสะพานสารันวิถีอำเภอเมืองประจวบคิริขันนะครับ

เขาบอกว่าเป็นสูตรที่ได้รับรางวัลการันตี

แล้วก็เป็นร้านที่มีสินค้าที่ได้รับคุณภาพ
แล้วก็มียอดจำหน่ายสูงเป็นอันดับที่๓
ในประเภทอาหารชวนชิมในงานสุดยอดสินค้าหลากหลายทั่วไทย
หาได้ในที่เดียวที่ตลาดคลองพดุงกรุงเกษม

มันจะเป็นแบบแข็งแบบแห้ง

นิ่มดิฉันเรียกแบบแห้งกับแบบนิ่มแล้วกัน

แต่ถ้าถุงใหญ่หน่อยถุงละร้อยบาทก็มีเหมือนกันนะครับ

ตลาดนัดชุมชนถนนคนเดินอำเภอเมืองประจวบคิริขัน

ก็ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้แล้วนะครับ
ไปถามกันก่อนว่าเขามาเริ่มขายกี่โมงกี่โมงอย่างไร
หรือมีจัดส่งถึงที่ไหมก็ถามกันได้นะ
ใช่หรือว่าใครอยากจะสั่งเยอะก็โทรไปสั่งล่วงหน้ากันได้เช่นเดียวกันนะคะ